ดูปฏิกิริยาของพักร่วมรัฐบาลหน่อย

ดูปฏิกิริยาแรกจากไทยสร้างไทย
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ครับคุณผู้ชม
คือท่านมองประเด็นของการไม่บรรจุการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
คือท่านบอกว่าจุดยืนของของไทยสร้างไทยเลย
คือไม่เห็นด้วยอยู่แล้วกับแก้ไขแล้วก็ยกเลิก
คือทั้งสองอย่างนี้เป็นจุดยืนของไทยสร้างไทย

คุณหญิงบอกว่าก็เป็นกลไกของคุณ
ของคุณคือใครอะของคุณคือก้าวไกล
คุณก็ไปขับเคลื่อนเคลื่อนไหวในสภา

ไม่ได้ขัดกับเรื่องของ การจัดตั้งรัฐบาลโดยหลักการ
ก็ไม่เห็นจะต้องถอนตัวจากการจัดตั้งรัฐบาล
นี่คือคำอธิบายจากสุดารัฐเกยุราพันธ์
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เงื่อนไขนะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชม เมื่อวานนี้ผมฟังแล้ว
ขนลุกถ้า
ถ้าคำพูดคำกล่าวของคุณพิธาเมื่อวานนี้
คือพระเอกในการจัดตั้งรัฐบาล ฟังคนนี้
วันมุธมัธนอมธาครับหัวหน้าพรรคประชาชาติ
จุดยืนนะครับคือท่านไม่เห็นด้วย
เพราะพักท่านพื้นที่ท่านเป็นมุสลิม นะ ใช่
เรื่องของสมรสเท่าเทียมเรื่องของสุราเสรี
ท่านบอกว่าอันนี้ท่านขอนะนะครับ
ขอในแบบในแบบที่พรรคท่านจะต้องมีปฏิกิริยาอย่างไร นะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมมันเป็นวักทอง
วักทองของคนหัวใจประชาธิปไตย

อยากจะให้ฟังวันนี้เราคัดมาให้ครับ
วันมุธมัธนอมธาครับ
ให้การกระทำเมื่อเก้าปีที่แล้วนั้น จากผู้มีอำนาจท่านใดก็แล้วแต่ขอให้เป็นครั้งสุดท้าย ของประเทศไทย ไม่ควรจะมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกแล้ว ผมจึงอยากจะวิงวอน ต่อทุกฝ่าย ทุกคน ที่อาจจะเห็นตรงกัน หรือคิดต่างกันก็ได้ครับ
ขอให้ท่านให้โอกาส กับพวกผมพวกเราที่อยู่ที่นี่
โดยคุณประชาเป็นผู้นำนี้ ได้ทำงานให้ประชาชนครับ
ท่านอาจจะไม่พอใจ ว่า มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หรือความต้องการของท่านไม่ได้ไม่ได้เต็มบ้างได้บ้าง
ผมอยากจะวิงวอนว่าการเจรจาการทำงานใดๆนั้น
ไม่มีใครได้ร้อยหนึ่งหรอกครับ
มันต้องมีการถอยคนละก้าวเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
ผมอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี และคนวัยเดียวกับผมอีกเยอะครับ
ที่มีความหวังอยากจะเห็นประเทศนี้เปลี่ยนแปลงได้แล้วครับ
เสียงอาจารย์วันนอร์สั่นๆ เครือเครือทำไมท่านไม่ได้จิบน้ำเหรอ
ส่วนตัวผมว่าไม่ใช่ ผมว่าไม่ใช่ อืม
อาจารย์วันนอบอกใครบ้างครับเรื่องของการถอยและเรื่องของการขอ
เอาการขอก่อน ก็ถ้าให้รัฐประหารทำงานมาตั้งเก้าปีน่ะ
จะขอให้รัฐบาลชุดนี้ที่ยืนกันอยู่บนนี้ขอทำงานบ้างจะได้ไหม
นั่นคือการขอส่วนการบอกอาจารย์วันนอบอกใครบ้างอะ
ผมว่าอาจารย์วันนอบอกประชาชน บอกสว บอกทหาร
อันนี้เป็นความเห็นของผมนะในมองในฐานะนักข่าวการเมือง บอกแม้กระทั่งพรรคก้าวไกลว่าต้องถอยคนละก้าว บอก พรรคร่วม รัฐบาล ใช่แล้วก็ บอกตัวท่านเองด้วย เพราะมันมีหลายเรื่องหลายเรื่องหลายอย่างที่มันก็อาจจะไม่ได้เห็นตรงกันทั้งหมด หรือบางทีอาจ จะบอกไปถึงผู้สนับสนุนด้วยนะ เออ ครับ
เป็นวักทองของคนหัวใจประชาธิปไตยที่เขาชอบกัน
ส่วนท่าทีของนายวัศวรรษพวงพรศรีหรือกังฟูนะครับ
ไม่มีอะไรอึดอัดใจพักทุกพักคุยกันได้ทุกคนยอมถอยคนละก้าวเห็นไหม
ถอยคนละก้าวเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อจะได้ก้าวไกลกว่าเดิม
นี่ฮะมีคำว่าก้าวไกลด้วยแล้วไกลกว่าเดิมด้วย
อย่างเรื่องสมรสเท่าเทียมสุราก้าวหน้านี่ยกไปถึงของอาจารย์วันนอร์
ตอนนี้เราต้องช่วยการประคับประคองให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ครับ
ซึ่งวันนี้เสียงของประชาชนผลักดันให้พักก้าวไกลเดินหน้าเข้ามาจัดตั้งรัฐบาล
วันนี้เขาไม่ได้มาเอาตำแหน่งแต่มาเอาตำนานครับ
โอ้โหคม นี่เป็น รัฐบาลครั้งแรกเนี่ยคมขนาดนี้เพื่อไทยรวมพลัง
หมายถึงไม่ได้ต้องการต่อรองเก้าอี้กับใคร
แค่มีโอกาสได้จัดตั้งรัฐบาลก็ภูมิใจแล้วครับ
คุณผู้ชมนี่คือปฏิกิริยาจากพักร่วมรัฐบาลครับ